คำสั่งนะครับว่าคดีที่ทางเราเป็นโจทย์ที่ยื่นฟ้องนะฮะทาง ทางจำเลยว่าคดีมีมูล นะครับให้ประทับรับฟ้องไว้พิจารณา ซึ่งก็มีการกำหนดกันในการนัดสืบ ต่อนะฮะ

ตลอดด่าผมเนี่ย ผมก็อโหสิกรรมให้ตลอดนะแล้วคิดว่าสักวันหนึ่งความจริงก็ปรากฏเราเนี่ยคือเจ้าของลอตเตอรี่แล้วเอาคนที่กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้
แค่มีมูลเนี่ยไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่นะครับแต่ยังไงต้องสู้ในชั้นพิจารณาอีกนะครับ
แล้วพยานถั่วงอกที่จะโผล่ขึ้นมานะครับคนในตลาดถ้าเกิดยืนยัน
กล้ายืนยันว่าครูปีชามาวันที่สามสิบก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวว่าผลจะเป็นยังไงต่อไป ไม่หวั่นใจเลยครับ ไม่มีความหวั่นใจเลยนะครับ
เพราะว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ยจริงๆแล้วมันเพียงพอแล้วแต่เรายังไม่สามารถมายื่นได้ในตอนนี้ นะครับ
ครูปีชานะครับไม่ได้ไปที่ตลาดเลสซิตี้ในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
ที่เราจะสู้คดีแนวนี้เราก็สู้แนวนี้มาตลอด
จริงแล้วคลิปเสียงทุกอันนะครับมันก็เป็นบ่งบอกอะไรที่เป็นความจริงเท็จ อยู่แล้วนะครับ
อย่างวันนี้นะครับศาลท่านก็ได้ได้พูดนะครับว่า เปิดโอกาสแล้วนะครับ
การที่คดีเนี่ยขึ้นสู่ชั้นพิจารณาเป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งคู่เนี่ยนำพยานหลักฐานของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาสู้ได้อย่างเต็มที่
แล้วถ้าฝ่ายไหนโกหกก็เตรียมตัวไว้แล้วกันนะครับติดคุกแน่นอน
ผลที่ออกมาก็เป็นไปตามที่อย่างที่เราเดา ก็เลยไม่ไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็เฉยใจเฉยนะผมจริงแล้วใจเฉยผมตำรวจเก่าอย่างว่าแหละนะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ได้มานะคะ คุณลุงจรูญกับทนายสิทธาหรือว่าภรรยาของคุณลุงจรูญไม่ได้มารายการนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยถ้าก่อนหน้านี้ไม่ได้พูดกันไว้สงสัยไม่ได้คุยกันอีกค่ะ
วันนี้เราเชิญทนายวรยุทธ์นะคะทนายความของคุณครูปรีชาจริงๆแล้วทนายวรยุทธ์เนี่ยรับปากเราไว้ตั้งแต่คราวที่แล้ว
บอกว่าเสร็จคดีแล้วเดี๋ยวจะพาครูมาอะไม่เป็นไรวันนี้ทนายของครูปรีชามาท่านเดียว
แต่เมื่อเมื่อสักครู่นี้เราได้ขอแล้วนะคะว่าจะขอโฟนอินคุณครูปรีชาซึ่งคุณครูรับปากนะคะ
เดี๋ยวเราจะลองโทรศัพท์กลับไปหาคุณครูตามที่รับปากแล้วก็ตกลงกันไว้
แต่ว่าในรายการของเราคือทนายวรยุทธ์บุญวงศัยสวัสดีค่ะ

เนี่ยจะโกรธก็โกรธได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะตัวมาครูไม่มาไง

ทำไมครูไม่มาทำไมครูไม่มาด้วยคะ

เอาแล้วตอนรับปากไว้ว่าจะพาครูไปไม่ได้บอกครูซะหน่อย

ไม่คุยกันเลยเหรอ ไม่คุยกับครูเลยเหรอคะ?
ก็ชวนอยู่ครับพอดีถ้าในวันของเวลาราชการเนี่ย
จันทร์ถึงศุกร์อะไรเนี่ยคุณครูจึงต้องมีทำงานราชการอยู่
ก็จะไม่สะดวกแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ได้ตลอดเลย
จันทร์ถึงศุกร์อะถามตรงวันจันทร์ถึงศุกร์อะ

ก็ตอนรับปากก็รายการถามตรงนะ

อื้อหือสดดีกว่าค่ะ
ทนายวรยุทธ์เป็นยังไงโล่งใจไหมพอสารรับ
ก็ระดับหนึ่งครับ ก็ระดับหนึ่ง

ในเมื่อเรารับหน้าที่ในฐานะทนายความ

เมื่อมีผลของศาลในระดับ หนึ่งนะครับ
แม้ว่าจะเป็นการจุดเริ่มต้นของคดี
เราก็พอใจในในระดับหนึ่ง

คือสีหน้าจะเป็นคนละแบบกับก่อนหน้านี้เลย
คือไม่ได้หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ ครูหม่นหมองนะครับ

คือคืออันนี้ผมผมผมก้าวล่วงไปดูจิตใจของของนั่นไม่ไม่ได้นะ

ก็คือผมก็มองว่าเหมือนมนุษย์ทั่วไป
มันมันมีความรู้สึกว่ามันมันอยากจะบอกความจริงแล้ว

ถึง เวลาปุ๊บ ได้มีโอกาสได้พูดความจริงมาแล้ว มันเปราะหนึ่งละ
ปรากฏว่าสารเชื่ออย่างนี้ฮะ
แล้วก็พินาแล้วมีคำสั่งว่าเออสิ่งที่คุณครูพูดนี้
มันมีมูลนะมันไม่ได้เป็นความเท็จอะไรอย่างนี้นะฮะ
มันก็มันก็เหมือนผมก็ว่ามันก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปครับ
มันก็จะมีความรู้สึกโล่งใจครับ
ความหมายในฐานะทนายความค่ะเล่าให้ดิฉันฟังหน่อยว่า
อย่างนี้มันแปลความได้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะหรือเปล่า
การที่ฟ้องเองแล้วสารรับอะมันมีเปอร์เซ็นต์ไหม
มันมีสถิติไหมคะคดีน่ะ
เรื่องสถิติเนี่ยอย่าไปพูดเลยเพราะว่า
ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่จะมาทำเรื่องสถิติในเรื่องของแบบนี้
อย่างมากก็มีคำพิพากษาสารดีกามีอะไรลักษณะอย่างนั้น
คำถามว่าถ้ามีกรณีรับเข้ามาแล้ว
เปอร์เซ็นต์ที่จะมีการชนะคดีนั้นหรือไม่เนี่ย
อันนี้ผมในฐานะทนายความเนี่ยคงจะไปตอบเรื่องแพ้ชนะไม่ได้
เพราะว่าในส่วนของทนายความเนี่ยมีเพียงหน้าที่
เอาหน้าที่ของทนายความก่อนที่รับหน้าที่แล้ว
มีหน้าที่เพียงเสนอข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายให้ศาลท่านพิจารณาแค่นั้นเอง อืม ค่ะ
ส่วนจะแพ้ชนะตัดสินยังไงเป็นหน้าที่ของศาล
ตกลงทั้งหมดในชั้นไต่สวนทางฝั่งโจทย์คือ

ซึ่งหกคนนี้โดยโดยวิธีการสู้คดีเนี่ยหกคนนี้ในชั้นไต่สวน
จะต้องเป็นหกคนที่ยังไงก็ต้องยืนพื้นป่ะคะ
เนื่องจากว่าอันนี้เป็นเรื่องของชั้นไต่สวน นะครับ อ่า
กรณีที่ชั้นสืบพยานเนี่ยนะฮะชั้นสืบพยานเนี่ย
ในส่วนของหกคนนี้เราจะนำมาสืบเหมือนเดิมก็ได้หรือ

ไม่ได้แปลว่าหกคนนี้อยู่ในชั้นไต่แล้ว
พอสารรับโอ้โหคนนี้ต้องยืนพื้นแล้วจะเพิ่ม
หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวฮะ
ซึ่งในหกเนี่ยมีอยู่หนึ่งคือตำรวจภาค
เจ็ด ใช่ไหมคะท่านท่านกฤษณะ ครับ ครับ

เอานะตอนนี้คือท่านอยู่ในชั้นไต่สวนด้วยเสร็จแล้วเนี่ย
ในชั้นสืบสืบจริงคือสู้คดีกันจริง
น่าจะอยู่หนึ่งในพยานไหมคะ

เพราะเหตุว่าผมเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะฮะ
ในส่วนที่ได้มีการพูดคุยกับพยานเนี่ย
มีปากอื่นที่ที่ชัดเจนมากกว่านี้
ที่เกี่ยวพันที่เกี่ยวพันชัดเจนมากกว่านี้ นะครับ
หมายถึงประจักษ์พยานเหรอ

อ้าวแล้วทำไมเราได้ได้ใช้ในชั้นไต่ไหมคะ

ก็เป็นเรื่องของ การพินาคดีของโจทย์ไง

แล้วแต่ว่ากุญสือจะวางใครในชั้นไหนอย่างนี้เหรอคะ?

ก็หมายถึงคุณนั่นแหละค่ะพี่วรยุทธ์
คือเอาอย่างนี้ในส่วนของการสู้กันที่ผ่านมาในชั้นไต่สวนนะคะ
มันมีอยู่หลายประเด็นทีเดียวที่เป็นข่าวแต่ไม่ได้รายละเอียด นะคะ ครับ
ที่ทางทนายฝั่งคุณลุงจรูนคือทนายสิทธาพูดในข่าวเนี่ย

ก็มันมีในส่วนมันมีการเรียกมาในส่วนของคดีแพ่ง นะครับ

คือคนที่เรียกมาคือทางฝั่งโจทย์ใช่ไหม
เรียกจากตำรวจนะ จากปอท.

ซึ่งที่ว่านี้เนี่ยจะใช้ในในการในการสู้คดีอาญานี้ป่ะคะ

ฮะ ทำไมไม่ทราบในการอันนี้ ผมไม่ทราบ ก็

ไม่ไม่ความหมาย คือว่ามันมันอยู่ในสำนวนที่จะสู้กันไหมไม่ไม่คือคือ

ผมไม่ทราบว่าเขาจะเอามาสู้กันหรือเปล่า
แต่ที่ผมจำได้นะผมเคยบอกคุณจอมขวัญไว้

ผมไม่ไม่ได้เอามามานำสืบหรือเกี่ยวข้องอะไรเลย
ผมบอกว่าต่อให้มีหมื่นคลิปก็ไม่สำคัญ

ผมพูดเรื่องอดีตของผมที่เคยพูดไว้นะ
ไม่ใช่ว่าจะมาโน้มน้าวใจหรืออะไรต่างไม่ใช่นะ
เพราะว่าตอนนี้ณเวลานี้ผมยังมีถูกข้อบังคับของศาลที่กำหนดไว้อยู่

เขามาเขาว่าห้ามผมมา เอาข้อเท็จจริงในศาลในกระบวนพิจารณามาเปิดเผยต่อสาธารณชน

จะมีการใช้คลิปเสียงที่ที่ที่เก็บเอาไว้โดยตำรวจเนี่ยนะคะในสำนวนในการสู้กันในคดีอาญาไหมคะ ก็
ก็ไม่รู้แต่ถามผมว่าผมจะใช้หรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
ผมจะไปตอบคนแทนคนอื่นได้ไงว่าเขาจะใช้ไม่ใช้ฮะ อ๋อ
ความหมายฉันต้องถามว่าอะไรทางฝั่งโจทย์จะใช้ไหม
ดิฉันต้องถามว่าโจทก์ จะใช้ไหมอย่างเงี้ยเหรอ ต้องถามผมสิว่าผมจะ ใช้ไหมเออต้อง
ถ้าถามว่าจะมีการใช้ไหม ผมจะรู้ได้ไงว่าจะ ใช้ไม่ใช้ อ๋อไม่ไม่
ความหมายของดิฉันว่าคือจะมีการใช้ไหมคือหมายถึงว่าในชั้นไต่สวนเนี่ยมันมีการอนุญาต

อนุญาตให้นำคลิป สี่พันห้าร้อย คลิปเข้าไปอยู่ในสำนวนตอนสู้กันไหมความหมายนั้นคืออย่างนั้น

หรือคลิปเสียงก็แล้วแต่มาใช้ในชั้นไต่สวนโดยที่สุดท้ายแล้ว
ดิฉันใช้คำว่าอะไรเหมือนเหมือนผู้พิพากษาอนุมัติให้อะนำไปรวมอยู่ในสำนวนไหม
แล้วก็จะนำไปสู้กันในคดีอาญาหรือเปล่า
อันนี้เป็นรายละเอียดในสำนวนอันนี้ตอบไม่ได้อ่า
มันบอกไม่ได้ใช่ไหมคะว่าว่าหมายถึงว่าสารรับไม่รับให้นำอะไรไปใช้ใน
ใน สำนวนบ้างใน ส่วนของของรูปคดีว่ามันต้องมีการสืบอะไรบ้างพยานเบิกความไง
แล้วมีการรับอะไรบ้างพยานหลักฐานอะไรไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ผมสุ่มเสี่ยงที่จะถูกละเมิดอำนาจศาลเนี่ย
ละเมิดยังไงคะ อ๋อศาลสั่งทนายวรยุทธ์ แต่ทีนี้ เอ้า ใช่ฮะ
ผมเป็นคนขอเองนะ ผมจะมาละเมิดเสียเองได้ไงอะ
สรุปไม่รู้ใช่ไหมว่าอันไหนอันไหนใช้ไม่ใช้
รู้แต่ว่าผมตอบไม่ได้ไงเอาเป็นว่าใน ส่วนในส่วนที่ ทนายนะฮะ ใน อะ อ่าอ่า อืม
เอาเป็นว่าผมตอบอย่างนี้แล้วกัน ในส่วนที่ทนายโจทย์ทนายจำเลย

ถ้า ถ้าดิฉันถามทนายวรยุทธ์ว่าในในคำพูดบทสนทนาที่มันออกมาเป็นข่าว
ก็นั่นแหละก็ที่ที่เปิดเมื่อวานใช่ไหม ที่เปิดเมื่อวานใช่ไหม อะ
นั่นแหละทีมกฎหมายบอกให้ยื่นคำร้องขอละเมิดอำนาจศาลเลยเนี่ย

เอ้า ก็ใครเปิดอะ

ลายเป็นว่าผมต้องมาร่วมกับคุณจอมจอมขวัญใช่ไหม

ผมก็คราวที่แล้วผมก็ไปร่วมกับทนายบุญถาวร

โดนไปครั้งหนึ่งแล้วร่วมกับครูปีชา
โดนละเมิดอำนาจศาลไปครั้งแล้ว
เดี๋ยวสรุปว่ากำลังจะบอกเราว่า
คลิปที่เป็นข่าวอยู่ในสำนวนเหรอ?
ไม่รู้อันนี้คือตอบไม่ได้ไงฮะที่ผมกำลังตอบ
อ้าวแล้วอย่างนี้ค่ะแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้เรา

แล้วทีนี้นักของนักข่าวจะรู้ได้ไงคะ

เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่กำลัง จะหมายความว่าคือไม่บอกไว้หน่อยเหรอว่าอันไหนอยู่ก็ถ้ามีคำพิพากษา มาก็บอก ได้เลย
ใช้ไม่ใช้เพื่ออันไหนอยู่แล้วอยู่ในอำนาจศาลแล้วเราจะได้ไม่ละเมิด จริงๆแล้วเนี่ยเอาผมอธิบายอย่างนี้นะ

ทั้งสองฝ่ายทั้งโจทก์จำเลย
ในเมื่อสารรับไว้แล้ว เดี๋ยวดิฉันเข้าใจกรอบ

เราจะไม่ทราบว่าสิ่งที่อำนาจของศาลครอบคลุม ไว้ อ่าอ่า
เอาเป็นว่าคุณจอมขวัญหรือประชาชน

ตอนนี้เรากำลังเผยแพร่สู่ประชาชนให้รับทราบ ใช่
คุณจอมขวัญไม่ได้ทราบคนเดียว ใช่
ถ้าคุณจอมขวัญอยากทราบคนเดียวต้องเดี๋ยวปิดรายการเดี๋ยวจะทราบ
ทราบทราบว่าอะไรใช้ได้ อยากถามอะไรเดี๋ยวผมจะตอบให้ไง
สองต่อสองเนี่ย แต่ตอนนี้มีประชาชนดูเราอยู่
ถูกไหมฮะ เท่ากับ ว่าผมมา จูงใจประชาชน งั้น เอาอย่างนี้งั้นงั้นในระหว่างรายการเนี่ย
ถ้าดิฉันใช้เสียงที่มันเป็นข่าวได้ใช่ไหม ก็แล้วแต่เอาก็สุ่มเสี่ยงเอา
แต่ผมไม่ยอมรับนะหมายถึงว่าผมผมไม่ยอมรับด้วยนะ
ที่จะที่จะบอกว่า ที่จะบอกว่าเนี่ย อันนี้ตักเตือนหรือข่มขู่คะ
ไม่ได้ตักเตือนข่มขู่แต่ให้ใช้วิจารณญาณเอา ในฐานะพิธีกร
จะไม่บอกกันหน่อยเหรอว่าไหนใช้ไม่ใช้ ก็อย่าควรอย่าใช้
เพราะว่ามันชัดเจน ทั้งหมดเลยฮะ ทั้งหมดไหม อย่าใช้เพราะอะไรคะ
เพราะศาลห้าม แปลว่าที่มันอยู่ในข่าวอยู่ในสำนวนทั้ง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
เอาตรงนี้สิจะบอกว่าที่มันเป็นข่าวมาทั้งหมด
อยู่ในคำสั่งสาร เนื่องจากว่าทั้งหมดที่เป็นข่าว ใช่ครับ
ใช้ในสำนวนทั้งหมดเหรอคะ ก็ศาลห้ามไว้ไง
ว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับคดีอะไรที่มันจะมาจูงใจ
ดิฉันเข้าใจคำสั่ง ศาล คำถามของดิฉันคือว่า โอเคไหมฮะ ครับ ครับ
คำสั่งที่ท่านบอกมันมีผลต่อทุกเสียงที่อยู่ในข่าวทั้งหมด
ซึ่งหมายถึงว่าเสียงที่อยู่ในข่าวทั้งหมด
อยู่ในสำนวนถูกต้องไหมคะ อันนั้นผมตอบไม่ได้ไงว่ามันอยู่ในสำนวนหรือไม่
เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในสำนวนผมมาเปิดเผยไม่ได้ แต่ผมที่ผมกำลังจะบอกว่า
อะไรที่มันมาจูงใจประชาชน อะจูงใจไหมล่ะ อะไรจูงใจอะ อะฮะ
จูงใจไหมล่ะ อะสิ่งที่ทางคุณจอมขวัญกล่าวถึงอะ อันไหน
จูงใจไหม อ่าไม่รู้อะเอาที่ว่าเอาที่ว่า เดี๋ยวนะคะพูดถึงอันไหน
ที่คุณจอมขวัญ เอางี้รู้รู้รู้สักอันก็ได้จะรู้ได้รู้ด้วยแต่ทาง
คือถามถามกันไปแล้วไม่รู้อะไม่รู้อะไม่รู้อะเอารู้สักอันจะได้รู้แนวทาง
รู้สักอันยกตัวอย่างสักอันอ่า เอาเป็นว่าคุณจอมขวัญเนี่ย
ถ้าอยากรู้กับผมผมคุยให้ได้สองต่อสอง อ่า
แต่ตอนนี้ประชาชนดูอยู่ผมเอาสิ่งที่มันอยู่ในสำนวน
มาเปิดเผยต่อหน้าประชาชนไม่ได้ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวลองฟังสักเสียงหนึ่งค่ะ

ก็บังเอิญได้ยินเสียงคนพูดว่าเก็บ สลากได้ยังไม่คือหมายว่าเก็บสลากได้เก็บลอต
ได้แล้วก็หันไปพอดีก็เห็นเห็นเป็น หมวดจรูนถือสลากอยู่
เรามีพยาน ยืนยัน เห็นว่า สลากเนี้ยหมวดจรูนเก็บได้นะฮะ
แม่ค้าคนแรกเนี่ยมีแค่เจ็ดสองหกที่เป็นหวยชุดนะฮะ
แล้วก็ขายให้กับแม่ค้าคนที่สองที่อยู่แผงที่สี่แผงแผงสุดท้าย
แล้วก็ไปขายให้ครูปีชาไอ้เรื่องซองเนี่ยวันแรกเลยเนี่ย
ที่พนักงานสอบสวนเรียกมา เรียกเรียกมาไกลเกลี่ยนะฮะ
แล้วก็เรียกคู่กรณีมาทั้งหมดเนี่ยหมวดจรูนนะฮะ
ก็นำซองซองเปล่ามานะครับถือมาแล้วก็ แล้วปรากฏว่า
ก็มีการจับซองทั้งหมดเลยทั้งแม่ค้าทั้ง ครูอาจารย์ปีชา
พนักงานสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยจับหมดนะครับตำรวจด้วยอะไร
เนี่ยก็มันก็เท่ากับว่ามันเป็นพยานหลักฐานไม่ได้แล้ว
เพราะว่ามันมันถูกทำลายไปแล้วภาพคลิปก็ได้ฟัง
ได้จากข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ครับแต่ว่าเราก็พยายามให้พนักงานสวน
แล้วก็ชุดสืบสวนสอบสวนไปติดต่อกับคุณครูปีชาก็ก็ยังไม่ได้มานะครับ
สำหรับที่เกิดเหตุสามคนเนี่ย มีคำตอบว่าสังคมแล้วนะ
ศาลได้กรุณาออกหมายจับไปสองคน เพราะส่วนนั้นคนแรก
หลังจากนั้นมาแผงที่หนึ่งมาแผงที่สองมาถึงคนซื้อปรีชา
เป็นคำให้การทั้งสิ้น นะซึ่งเกิดจากความจำ
นะความจำคนเราก็คลาดเคลื่อนได้ อันนี้ยังไม่หมายรวมถึงเรื่องให้การที่เป็นเท็จหรือไม่
หลังจากแผงที่สองมามาคนซื้อ เรามีพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับว่าทุกอย่างเป็นเท็จหมด ไม่ขอกล่าวรายละเอียดนะครับ
เราก็ชี้แจงไปแล้วทุกคนเนี่ยเราไม่อยากให้เขามาติดคุกติดตารางเลย นะ
ปีชาก็เป็นครูเคยมีคุณประโยชน์กับโรงเรียนกับนักเรียนที่สอน แม่ค้าก็ทำมาหากินเป็นผู้หญิง
ถามว่ามันมีคดีมันมีเรื่องอีกเยอะที่ตำรวจต้องเอาคนมาติดคุกติดตาราง นะมันไม่ควรที่จะ เชื่อหรือช่วยกัน นะ
เรื่องนี้เราชี้แจงไปแล้วนะ แต่เช่นเดียวกันเขาก็มีข้ออ้างต่างๆนะ นะปรีชาว่าอ้างว่าเรื่องนี้เนี่ย เขาเนี่ยแกล้ง
นะผมต้องพูดนะจริงๆไม่อยากพูด แกล้งโทรไป นะเพื่อให้ไม่รู้ว่าเขา
มีลอตเตอรี่วันนี้รางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือนะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโอ้โหฟังว่าเหมือนถูกสะกดจิตหมู่อะ
อันนี้เป็นสองเสียงที่ทำให้เห็นสองท่อนแต่จริงมันกลับไปกลับมานะคะคุณผู้ชม
สำหรับการการร้องของทางฝั่งหมวดจรูนเนี่ยคือกลับไปกลับมาแต่ว่าสองท่อนนี้เนี่ย
มันเป็นสองท่อนของการทำงานที่ทำให้เห็นว่าหลังจากที่ภาคเจ็ดสรุปแล้วเนี่ย
สุดท้ายเข้ามาส่วนกลางก็ชี้ออกมาคนละด้านคำถามคือว่าเวลาสู้คดี
ตำรวจภาคเจ็ด จะเป็นกลุ่มบุคคลที่ทางฝั่งครูปรีชาใช้ไหมคะ

แปลว่าจะต้องใช้มากกว่าท่านกฤษณะทรัพย์เดชที่ขึ้นให้ตอนไต่สวน

แล้วเวลาอันนี้ฉันไม่ไม่ทราบกฎหมายนะคะเวลาภาคเจ็ดจะขึ้นศาลเนี่ยต้องขอไปส่วนกลางด้วยป่ะ
หมายถึงว่าขออนุญาตในฐานะราชการนะคะ
อันนั้นเป็นระเบียบภายในผมไม่ทราบแต่ว่า กรณีถ้าจะเรียกมาก็ต้องเป็นหมายศาลที่จะเรียกมาได้ อ่า

คิดว่าหลายปากไหมคะในส่วนของสังกัดภาคเจ็ด
ก็ประมาณ มากภาคเกตเนี่ยไม่น่าเกินสี่ปาก
ท่านกฤษณะอยู่ด้วย

น่าจะมี ผู้บัญชาการเลยป่ะคะ

และนอกนั้นก็จะมีพยานบุคคลอื่น

ตกลงจะมีไหม จะใช้คำว่าจะนะในอนาคต
จะมีไหมสำหรับภาพกล้องวงจรปิดที่จะทำให้เห็นว่า
มีใครก้มเก็บหรือมีใครทำตก
อันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้อง สืบในศาลอยู่แล้ว

ผมไม่ตอบว่ามีแต่ผมบอกว่ามันจำเป็นจะต้องใช้อยู่แล้วเพราะว่า
ในการสืบพยานเนี่ยมันต้องเปิดในชั้นศาลหมดอยู่แล้ว

ผมไม่รู้แต่ว่าแต่ผมกำลังจะบอกว่า
อะไรที่มันจะ ต้องใช้ ในการพิจารณาคดีในชั้นพิจารณาเนี่ยอ่า อ่า
มันต้องใช้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโจทก์จำเลยต้องใช้ทั้งหมดเลยฮะ

เรียนก็คิดแทนนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้สัมภาษณ์ทางฝั่งของหมวดจรูน

คือว่าทางฝั่ง ของหมวดทำไมไม่ให้สัมภาษณ์
ทำไมไม่ให้ขออภัยฮะทำไมถึงไม่ให้สัมภาษณ์

ไม่ทราบว่าทำไมไม่ให้สัมภาษณ์เพราะว่าเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่นัดกับคุณครูไว้ต้นรายการโทรศัพท์เราโทรไปตอนระหว่างโฆษณา
คุณครูไม่ให้สัมภาษณ์แล้วทำไมไม่ให้สัมภาษณ์
ไม่ทราบเลยผมไม่รู้ ผมนั่งอยู่กับคุณจอมขวัญอยู่ตอนอ่านี่ไง
ฉันก็นั่งอยู่กับคุณเนี่ยค่ะเดี๋ยวฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน

ไม่ทราบ จะพูดสิ่งที่ไม่ทราบ

ในส่วนของทางหมวดจรูนคาดว่า
จริงแล้วเป็นกองปราบเป็นคนทำเนี่ยนะคะที่ชี้ออกมาว่า
เป็นเป็นของอีกฝั่งนึงเนี่ย คือจริงเขาไม่ได้ชี้แบบนี้ ครับ
แต่ความหมายมันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะคะคือก็คงจะมีตำรวจของกองปราบ
ขึ้นด้วย อ่า คำถามคือมันเท่ากับว่าคดีนี้น่ะ อ๋อแน่นอนฮะ แน่ ครับ
มันเกิดการเผชิญหน้ากันของการทำงานระหว่างภาคเจ็ดกับกองปราบป่ะ
ก็ไม่ได้เป็นการเผชิญหน้าก็เป็นสิ่งที่ว่าต่างฝ่ายต่างก็
นำพยานของตนเข้ามาเสนอต่อศาล เพื่อพิสูจน์ในศาลเนี่ย อืม อ่า
ก็ไม่ได้เป็นการเผชิญหน้าของหน่วยงาน ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าคดีนี้จะยากจะเหนื่อยหรือว่า
มันจะทำให้เกิดการแบบกระทบกระทั่งกันระหว่างหน่วยงานเลยใช่ไหมใครจะยากจะเหนื่อย
ใครจะกระทบกับใคร ไอ้ไม่ใครล่ะต้องต้องต้องดูดิว่า ไม่ตั้งคำถาม
ใครจะยากจะเหนื่อยก่อนดิ ผมไม่ยากอยู่แล้ว ไม่เหนื่อย ทนายวรยุทธ์ ไม่เหนื่อย
ไม่ได้ผมทำมาปีหนึ่งแล้วเนี่ยจะปีแล้วใช่ไหมเนี่ย เข้ามาเมื่อไหร่ล่ะคะ
ผมจำไม่ได้เลยเนี่ย ผม ผมอาจจะจำได้ว่าที่ นี่ผมมาที่สาม ครั้งแล้ว อะ จำไม่เรื่องตัวเองยังจำไม่ได้อืม
มันจำไม่ได้หรอก วันๆไม่ได้ทำคดีเดียว จริงๆมาได้ มากกว่านี้ นะมาได้มากกว่านี้นะ
ก็ก็เดี๋ยว ก็ไม่อยากจะรับปาก เดี๋ยวจะรับปากไว้อีกเดี๋ยว ถ้า แล้ว
ผมก็ต้องมาตามสัญญาผมก็ ใช่ไหมฮะ ก็ คำถามก็คือว่า ก็มา
มันจะก่อให้เกิดการความกระทบกระทั่งระหว่างหน่วยงานหรือเปล่าใช่ไหม
อันนั้นเป็นเรื่องหน่วยงานผมตอบแทนไม่ได้ อ่า
แต่ว่าในส่วนของผมในฐานะทนายความเนี่ยทนายโจทก์ก็ต้องนำสิ่งที่
เชื่อว่ามันจะเป็น ทางพิสูจน์ ครับ อืม อย่างนี้อย่าง นี้
จะบอกว่าวิธีการสู้คดีของทนายวรยุทธ์ทีมทนายวรยุทธ์เนี่ย
ต้องประสานงานกันกับสิ่งที่ภาคเจ็ดมีอยู่ในมือทั้งหมดถูกไหมคะ
มันก็ไม่ได้เป็น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ภาคเจ็ดพิจารณาอะไร
มีพยานหลักฐานใดก็แล้วแต่ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวของภาคเจ็ดที่เป็นข่าวเนี่ย
คือทนายวรยุทธ์ต้องประสานกันหมดเลยสิว่ามีอะไรยังไงใช้ในศาลยังไงจะเรียกมาให้การยังไง
ผมประสานไม่ได้เลยเพราะว่าผมขอหมายเรียกไปแล้วในทางภาคเจ็ดไม่ได้ส่งมา
คือสำนวนภาคเจ็ดตอนนี้มันอยู่ที่พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการ นะครับ ถูกส่งเข้ามาที่ อืม อืม
ตอนนี้อยู่ในชั้นอายการอายการยังไม่มีความเห็น
ก็ยังไม่มีความเห็นเรา เราขอสำนวนกลับไปก็ยังไม่ได้ อ่า
หมายถึงว่า ขออัยการเหรอคะ อ่า ดังนั้นเนี่ยใช่ครับ ดังนั้นในส่วนของสำนวนเนี่ยเรายังไม่เห็นเลย
แต่ว่าในชั้นสืบเนี่ยเราจะขออีกครั้งหนึ่ง อ่าหมายถึงขอจากชั้นอัยการ
ใช่ครับเพราะว่าสำนวนตอนนี้อยู่ที่พนักงานอัยการ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคือโดยขั้นตอนนี้ฉันเข้าใจว่าอยู่ที่อัยการถ้าจะเรียกต้องเรียกจากอัยการ
อันนี้ เข้าใจนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วอะตามแบบชีวิตจริงกันเลยเนี่ย ใช่ ใช่ครับใช่
คือภาคเจ็ดเขาจะไม่มีพยานหลักฐานอะไรเก็บไว้เป็นข้อมูลที่แบบ
ไม่มีเลยเพราะว่าเวลาส่งสำนวนนะฮะเขาก็ส่งไปทั้งหมด

ดิฉันไม่ทราบว่าเวลาจริงแล้วเป็นยังไงหรอกในการสู้คดี
ทีนี้อีกคำถามหนึ่งขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าครูปรีชาไม่ให้แล้วนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามทางฝากของการแถลงข่าว อีกฝากหนึ่งบ้างของทาง สอบสวนกลาง
คนที่ทำจริงก็คือกองปราบนะคะว่าการนั่งแถลงข่าวโดยมี สอบสวนกลาง
และมีผบตรนั่งอยู่ด้วยคำถามคือว่าเวลาสู้คดีเนี่ย มันจะออกมาเป็นรูปไหนสักครู่ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมจำได้อันนี้นะคะมีการแจ้งความกันใช่ไหมคะ
มีการแจ้งความกันแล้วก็ทางกองปราบเนี่ยมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องกรณีที่ครูปรีชาแจ้งความหมวดจรูญ
พอมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเลยเป็นที่มาของการที่ครูไปฟ้องเอง แล้วศาลท่านก็รับไว้ เมื่อวานนี้ นะคะ ถูกต้องครับครับ ครับ
ที่มานี้เนี่ยที่จะบอกว่าข้อต่อตรงที่บอกว่าเป็นของกองปราบแล้วกองปราบมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องที่ครูปรีชากล่าวหาหมวดจรูญเนี่ย
ตรงนี้ในการแถลงข่าวของของส่วนกลางคือไม่ได้มีเฉพาะกองปราบ
แล้วท่านก็พูดอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้คำถามคือว่าอันเนี้ย ไม่มีความหวั่นใจเลยใช่ไหมว่าสิ่งที่อยู่ในมือของสอบสวนกลาง

เดี๋ยวมันยังมันยังไม่มีผลเปลี่ยนแปลงสิเพราะศาลยังไม่ตัดสิน ไม่ใช่

มันจะมีผลไหมต่อการที่พยานหลักฐานของ ภาคเจ็ดไม่ของภาคเจ็ด กับ ส่วนกลางต่อรูปคดี อ๋อ
อันนี้ อันนี้แหละที่ถามว่าอย่างนี้เรียกยากไหม
แล้วยิ่งเขาเป็นสายงานเดียวกันใช่ ไหมคะครับ
ส่วนกลางชี้แบบนึงภาคชี้แบบนึงอันนี้จะยากไหมคะ
ไม่ยากเลยฮะ ถามว่าทำไมถึงไม่ยาก
เพราะเห็นว่าทั้งทั้งไม่ว่าจะเป็นภาคเจ็ดก็ดีนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย โจทย์นำของภาคเจ็ดไปสืบ
สมมุตินะ สมมุติว่าโจทย์นำของภาคเจ็ดไปสืบ อ่า
ฝ่ายจำเลยนำของกองปราบไปสืบ ค่ะ
พยานหลักฐานก็จะอยู่ในสำนวนเดียวกัน
และก็จะอยู่ในการพิจารณาของศาล นะครับ อืม
ก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าศาลจะเชื่อ
พยานหลักฐานฝ่ายโจทก์หรือพยานหลักฐานฝ่ายจำเลย
ก็แค่นั้นเองไม่ได้มีความยากอะไรเลย
จะบอกว่าที่ผ่านที่ที่เมื่อวานนี้ที่ที่ออกข่าวมาเนี่ย
ที่บอกที่ศาลท่านรับไว้เนื่องจากว่ามันมีดิฉันใช้คำถูกไหมเหมือนกับแบบว่า พยานแต่ละปากอะ ร้อยเรียงกันให้เห็นได้และมีเขาเรียกอะไรมีน้ำหนักเหรอหรือว่ามีมูลเขาเรียก
สอดคล้องต้องกัน อ่าสอดคล้องต้องกัน

เพื่อให้เห็นความสอดคล้องต้องกันต่อไปไหม

เพราะว่าตอนที่งานยังอยู่ของภาคเจ็ดเนี่ย

ซึ่งทั้งหมดนั้นต้องต้องกลับเข้ามาหมดไหมคะ?

ในส่วนของภาคเจ็ดผมใช้อยู่แค่ห้าปากที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้

ภาคเจ็ดสามารถเลือกได้ว่าตอนนั้นเขาใช้ใครบ้าง

ก็คือตอนนี้มันเรื่องของผมไง

อาจจะไม่ได้มีสี่สิบปากตอนภาคเจ็ดทำงาน

อาจจะมีแค่ตัวของภาคเจ็ดแต่ละ ท่านนั่นแหละ ที่มาใช่ครับ ใช่ครับ

เรียกสารท่านสามารถเรียกผบตรหรือแบบ

จำเลย ทางเออใช่ขอให้ศาลออกหมายเรียกได้ไหมเอออย่างนี้ อย่างนั้นแปลว่า จะขอหมายเรียก ได้ นี่เขาข้อยกเว้นก็ได้

มาก็ได้ อืมอืม ได้ ก็ก็อยู่ที่ฝ่ายจำเลยผมไม่รู้ไง ผมไม่รู้ไง
คิดถึงมิตินี้ไหมตอนสู้คดีว่าแบบเฮ้ยแบบมันมันเป็นระหว่างภาคเจ็ดกับของ ส่วน กลางด้วย อ่า อ๋อผมเคยพูดตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง ผมพูดตั้งแต่แรกถ้

ผมได้ ใช่ ผมก็นับนิ้วรอกองปราบอยู่เนี่ย จำได้ที่พูดถึงการทำงานของกองปราบใช่ไหม อ่า อ่า

ผมนับนิ้วรอวันที่จะได้เจอกองปราบ

ก็ไม่รู้อะที่จำเลยนำ ขึ้นอะผมรอทั้งนั้นอะ อ่า

เนื่องจากเราเห็นว่าเส้นหนึ่งเนี่ยในชั้นหนึ่งของคนที่จะขึ้นเนี่ย

และที่หนึ่งเนี่ยมีผู้บัญชาการสอบสวนกลางและผบตรอยู่ด้วย

ก็จะเป็นใครก็ช่างถ้าเข้าไปนั่งในคอกพยาน

คดีนี้เนี่ยนะคะตอนที่ก่อนที่ครูจะไปฟ้องเอง

ตอนนี้เนี่ยอายการก็จะต้องรอคดีนี้ไหม

คือผมไม่ขอความเป็นธรรมไว้แล้วว่าขอให้ท่านรอ

ผมก็จะเอาคำสั่งของศาลไปแจ้งกับพนักงานอัยการว่า

อันไหนที่มันอยู่ในข่าวที่เป็นเสียงใครคล้ายเสียงใครเหมือน
คุยกับเสียงใครคล้ายเสียงใครเหมือนเนี่ยนะคะ
คือจะไม่บอกในรายการว่าอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้

ไม่ใช่ต้องอยากรู้สิเดี๋ยวอันไหนผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายนักข่าวไม่รู้

หลังจากที่ศาลท่านรับความมั่นใจมันเพิ่มขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์

ผิดคำพูดอีกเมื่อกี้คุณครูบอกว่าจะต่อสายมายังไม่มาเลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องออกอย่างนี้ต้องเรียนถามคุณครูหน่อยว่า

ไม่นาน เมษาก็จบแล้ว

กับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ